คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะ
วันนี้ไปดูคุณอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครเบอร์หกซึ่งล่าสุดมีกลุ่มแท็กซี่กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคันรวมตัวประกาศสนับสนุนให้ทำงานต่อนะคะ
แล้วก็นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครเบอร์แปดลงลุยน้ำท่วมหลังจากฝนตกถล่มดอนเมืองค่ะ
คุณชัชชาตินะคะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขแปด
วันนี้สวมบูธลุยน้ำลุยฝนลงเขตดอนเมืองและเขตหลักสี่
สำรวจปัญหาน้ำท่วมขังจากกรณีฝนตกหนักตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วก็เป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะน้ำท่วมขังเป็นระยะ
ชาติชาติบอกว่าปัญหาน้ำท่วมเป็นปัญหาที่คนกรุงเทพต้องพบเจอ
เป็นปัญหาที่แก้ไขยากต้องเริ่มแก้จากจุดที่มีน้ำท่วมซ้ำซ้อนค่ะ
สำหรับพื้นที่เขตดอนเมืองหลักสี่ต้องมีการลงทุนเรื่องท่อทำท่อใหม่
ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มผลักดันน้ำลงคลองเปรมประชากร
ต้องเอาจริงเอาจังกับทั้งระบบเพราะว่าชาวบ้านต้องเจอกับปัญหามาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
และคุณชาติชาติบอกว่าถ้าหากประชาชนในพื้นที่ใดที่เจอปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากนะคะ
สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ชัชชาติ ดอท คอม
ก็จะนำไปสู่นโยบายหรือมาตรการต่างๆมาใช้แก้ปัญหาโดยทันทีค่ะ
ไปดูพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับผู้สมัครผู้ว่ากทมเบอร์หกครับ
ออกมาต้อนรับกลุ่มคนขับรถแท็กซี่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
เขามารวมตัวกันที่ณตึกรักกรุงเทพย่านปิ่นเกล้าครับ
ประกาศสนับสนุนให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากทมครับ
ให้เข้ามาทำงานต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ว่างั้น
นายวิสุทธิ์ครับเขาเป็นตัวแทนกลุ่มคนขับรถแท็กซี่
ระบุว่าพลตำรวจเอกอัศวินมีผลงานมากมาย
ถ้าเข้ามาเป็นผู้ว่ากรทมงานทุกอย่างจะทำต่อได้เลย

และเขาชอบวิธีการทำงานที่เป็นคนจริงทำจริงเห็นผลงานชัดเจน
พลตำรวจเอกอัศวินนะครับกล่าวขอบคุณชาวรถแท็กซี่ทุกคนนะครับ
มาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าคนไทยต้องรู้จัก
คุณของแผ่นดินชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เพราะฉะนั้นเรารุ่งเรืองมาได้จนกระทั่งมีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้
ก็คือชาติต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องกลุ่มแท็กซี่
ที่รวมตัวกันและเห็นความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ
และเขาพร้อมที่จะปกป้องคนรักชาติครับ
คุณผู้ชมครับใช้โอกาสนี้เลยนะชาวกรุงเทพมหานคร
บอกปัญหาของท่านมาผ่านช่องทางออนไลน์ของท่านนะครับ
ภาพนิ่งก็ได้คลิปวิดีโอก็ได้เล่ามาสักนิดสักหน่อยว่าอยู่ตรงไหน
แล้วที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กนี้ครับ
เรียนผู้ว่ามหานครนะครับใกล้แล้วครับ